รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทสตรี
ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ
จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาสตรี พศ
เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสร้างสังคมเสมอภาค
ปราศจากการเลือกปฏิบัติ สตรีมีคุณภาพชีวิตที่ดี มั่นคง ปลอดภัย
รายได้มันก็ไม่พอกับรายจ่ายเนาะเพราะว่าการเลี้ยงปลาเนี่ยค่ะปีหนึ่งถึงจะจับครั้งหนึ่งเนาะ
เพราะว่าการเลี้ยงเนี่ยมันยังเป็นแบบสมัยเก่าอยู่
กระบวนการวิธีการเลี้ยงเนี่ยก็ยังไม่มีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนค่ะ
จุดหลักก็คือชาวบ้านส่วนใหญ่นะแต่ก่อนเลยก็คือเลี้ยงปลานิลเป็นหลัก
ก็เป็นการเลี้ยงแบบดั้งเดิมนะคะตามมีตามเกิดก็คือมีพืชผักที่เศษอาหารที่เหลือใช้อะไรพวกนี้ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็จะมีการปรับประยุกต์พัฒนาจากการเลี้ยงมาเป็นแปรรูปนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่านะคะ
อย่างตัวที่เราเป็นไฮไลท์แล้วก็ตัวเด่นของเรานะคะ ตอนนี้ก็จะมีเป็นตัวจ้อปลานะคะ ซึ่งได้มาตรฐาน อย. นะคะ
ได้เงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะสร้างมาตรฐานอย.ให้นะคะ
ซึ่งก็สามารถที่จะสร้างอาชีพ แล้วก็ความมั่นคงให้กับสมาชิกในกลุ่มค่อนข้างมากเลยค่ะ

เนี่ยเราก็ไปถอนเงินทางนั้นนะคะที่จำหน่ายได้นะคะ
เอาไปชำระคืนให้กองทุนนะคะ

รวมเป็นรายเดือนเนี่ยเขาจะเพิ่มขึ้นแน่ๆเลยค่ะ